หลายคนขอรีวิวชีวิตที่ผ่านมาหน่อยแล้วกันนะคะ

พี่บ๊อบทูลฮิรัญทรัพย์นะคะ
ขอรีวิวชีวิตตัวเองนิดนึงละกัน

พี่บ๊อบเนี่ยบอกว่าทุกอย่างเกิดขึ้นในปีเสือ

แล้วก็คาดหวังว่าปีกระต่ายนี้นะคะ

ขอให้มันก้าวกระโดดไปไกลแล้วกัน
เหมือนกระต่ายที่มันก้าวไปปุ๊บอย่างนี้เลยนะฮะ

ที่จังหวัดนครราชศรีมาค่ะ

เป็นไปได้ดีก็จะปลูกบ้านหลังเล็กนะ
แล้วก็ใช้ชีวิตบั้นปลายที่นี่แหละค่ะเดี๋ยวไปฟังเสียงพี่บ๊อบกันเลยค่ะ
ที่ของเราเสร็จแล้วที่ปากช่องแล้วก็ที่สุพรรณบุรี
แล้วก็ตรงนั้นมันจะเป็นเขาเรียกว่าเหมือนกับโรงเรียนน้อย
ให้กับเยาวชนมาเรียนรู้เรื่องของการเกษตร
เรื่องของการอยู่ร่วมกัน อย่างไรให้ให้ให้มีความสุข
นี่ไงเรื่องชีวิตส่วนตัวก็จัดการให้มันมีความสุขนะ
แต่ว่าอีกหนึ่งเรื่องละกันเราอยากรู้จริง
เรื่องความรักล่ะคะพี่พี่ทูนี่ยังหล่อเลยนะคะ
เขาบอกว่าตอนนี้ยังไม่ได้คิดหรือว่าไม่ได้กะเกณฑ์ว่าจะต้องมาตอนไหนนะ
หรือว่าจะต้องเป็นคนยังไงพูดง่ายคือสเปคตอนนี้ก็ลดน้อยลงแล้ว
ไม่เคยมีแล้วนะคะเพราะว่ามีความสุขกับการใช้ชีวิตตอนนี้ค่ะ
ช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะรู้สึกว่าโอ้ชีวิตมันลงตัวไปหมดเลย
แต่ถ้าใครเข้ามาอ้าวพี่ก็ไม่ปิดกั้นนะจ๊ะ
ตอนนี้หกสิบแปดปีแล้วแต่พี่บ๊อบบอกว่าชิลๆอะไปฟังเสียงกันหน่อยค่ะ
ก็มีแง้มบ้างแต่ว่า แต่ว่าใครจะมารักคนแก่
สนใจไม่สนใจเราเรารู้ว่าเราอยู่ได้นะครับ
แต่ถ้ามีใครมาร่วมชีวิตกับเรา
เราก็สามารถที่จะทำให้เขามีความสุขได้เหมือนกัน